สวัสดีครับแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับเมื่อวานนี้เราได้เห็นภาพความสูญเสียแล้วก็ภาพความรุนแรงของพายุไต้ฝุ่นเมกีที่ได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณเกาะไต้หวันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มีอีกหนึ่งภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนครับซึ่งเป็นหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากไต้ฝุ่นเมกีเช่นเดียวกันเป็นภาพของหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับที่โดนดินจากภูเขาเนี่ย
ถล่มลงมาทับหมู่บ้านจนทำให้มีผู้สูญหายอย่างน้อย ยี่สิบเจ็ด คนครับ
นี่คือภาพขณะที่ดินจากภูเขากำลังซุดตัวลงมานะครับ
ไหลลงมาทับหมู่บ้านที่มีชื่อว่าสู่คัน
ในเมืองสุยจางมณฑลเจอร์เจียง
ที่ตะวันออกของประเทศจีนเมื่อช่วงบ่ายวานนี้
ไต้ฝุ่นที่มีชื่อว่าเมกีได้พัดผ่าน
จึงทำให้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ

ทำให้มีผู้สูญหายอย่างน้อย ยี่สิบเจ็ด คน
อาคารบ้านเรือในหมู่บ้านได้รับความเสียหายอย่างหนัก
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ยังคงเร่งค้นหาร่างผู้สูญหาย
โดยก่อนหน้านี้ทางการจีนอพยพประชาชน
ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว
ตามมาตรการฉุกเฉินรับมือพายุไต้ฝุ่นเมกีครับ
ล่าสุดตอนนี้ไต้ฝุ่นลูกนี้เนี่ยนะครับ
ก็สลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง

แม้ว่ากำลังลมนั้นจะอ่อนกำลังลง
แต่ว่ายังสามารถให้จะเหนียวนำให้เกิดฝนตก

ต้องติดตามสถานการณ์ฝนสถานการณ์สภาพอากาศ
บริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ในขณะที่เมืองไทยของเรามาดูสถานการณ์ฝนกันนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับวันสองวันนี้
ฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงอยู่บริเวณทางตอนล่างนะครับ
เน้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนครับ

กลุ่มฝนจะมีการเขยิบขึ้นมาบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่อง
ก็คือจะเขยิบขึ้นมาในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่ช่วงค่ำคืนวันนี้เป็นต้นไป
พื้นที่ภาคอีสานตอนล่างฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ
ปัจจัยนั้นเนี่ยนะครับเกิดจากตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
ร่องฝนหรือว่าบริเวณที่มีฝนตกชุกตกเยอะ
ได้มีการเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณทางตอนล่างของพื้นที่ภาคกลางนะครับ

จากการดันของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง

ก็จะอ่อนกำลังถอยร่นกลับไปนะครับ

บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับ
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
ขณะนี้ยังคงถูกเหนียวนำจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
สลายตัวจากพายุไต้ฝุ่นฮิมาเมกีอยู่นะครับ
จึงทำให้ตอนนี้สถานการณ์คลื่นลมบริเวณทั้งฝั่งอันดามันทั้งฝั่งอ่าวไทย
ชาวเรือที่จะเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
เรือเล็กควรที่จะระวังเป็นพิเศษหน่อย
เพราะว่าคลื่นยังคงสูงประมาณสองเมตร
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแต่ละภาคแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
วันนี้หลายจุดหลายพื้นที่มีเมฆค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
พื้นที่อากาศเย็นสบายในช่วงเช้านะครับ
จากการตรวจสอบโอกาสการเกิดฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดพยาวน่านแพร่สุโขทัยพิสุนุโลก

ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสาม องศานะครับ สูงสุดวันนี้ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ภาคอีสานนะครับมีเมฆฝนเป็นส่วนมากเลยทีเดียว
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดมุกดาหารหนองคายสกลนครอุดรธานี
นครราชศรีมาบุรีลำสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานีนะครับ
ภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ
กาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครสวรรค์ลบบุรีสละบุรี
ต้องระวังหน่อยนะครับโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดฉะเชิงเซา
ชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ฝั่งอ่าวไทยฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่

ประจวบคิริขันชุมพรสุราธานี

ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ในขณะที่ฝั่งอันดามันอาจจะตกเยอะหน่อยครับร้อยละแปดสิบของพื้นที่

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
วันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
โดยโอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองอยู่ที่ร้อยละแปดสิบของพื้นที่
แล้วก็มีโอกาสตกหนักบางพื้นที่

เพราะว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนบางจุดบางพื้นที่นะครับ
อาจจะหนักหน่อยช่วงหกโมงเย็นไปจนถึงสองทุ่ม
ใครที่จะทำกิจกรรมในช่วงระยะเวลาดังกล่าวต้องตรวจสอบสถานการณ์ฟ้าฝนเป็นพิเศษด้วยนะครับ
จับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้เรามาติดตามกันต่อนะครับ
เรื่องของพายุทั้งเรื่องของความแปรปวนลักษณะอากาศ
ให้ทุกท่านได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ
จับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับ